ถามแบบนี้นะพี่บุ๊คพี่เบิร์ดคุณผู้ชม

ทุกคนดูในคลิปนะ เห็นไหมข้างบนอะ
บนเสาอะเนี่ยน่ากลัวล่วงมากเลย

เสียวหัว

เขาคงมีอะไรยึดไว้อย่างแน่นหนา

นี่คือคำถามว่าหล่นหรือไม่หล่น

ใช่ แล้วแล้วไม่รู้ว่ามันยึดเกาะแน่นหรือเปล่า
ไม่ได้พี่เป็นคนมองโลกในแง่ดี

ระหว่างเมืองสายบางใหญ่กาญจนบุรีค่ะ แล้วเนี่ย ทางตรงนั้นเนี่ยคุณผู้ชมระยะทางจริงๆอะมันเก้าสิบ เก้าสิบหกกิโลนะ แล้วจุดเริ่มต้นอยู่ที่จุดตัดทางหลวงพิเศษ อ่าพี่จะได้ไม่ไป ครับ
หมายเลขเก้าด้านตะวันตกกับถนนรัตนาธิเบศค่ะบริเวณทางแยกต่างระดับบางใหญ่น่ะ
จะไปบรรจบกับทางหลวงสามสองสี่สายกาญจนบุรี จระเข้สัมพันธ์เนี่ยนะ
นี่บอกพี่กัดคุณผู้ชมแบบละเอียดแล้วนะคะ ซึ่งพอไปสอบถามคนที่คุมงานก่อสร้าง
เขาให้ข้อมูลแบบนี้ ว่าไอ้ที่เห็นนะนะแท่งปูนที่วางอยู่บนคานเชื่อมกับตอหม้อเนี่ย ครับ
มันเป็นชิ้นส่วนสำหรับรองรับแนวสะพานเขาติดยึดด้วยสายสลิงร้อยผ่านรูมาจากคาน
เพื่อยึดชิ้นส่วนนี้ไว้แล้ว ซึ่งทุกขั้นตอนทางวิศวกรคำนวณออกแบบไว้หมดแล้วครับ
และไอ้การวางแท่นปูนไว้บนคานแบบนี้มันมั่นคงมันแข็งแรงมันไม่ร่วงหรอก
ว่าลมพายุจะมาแรงขนาดไหนก็ตามดังนั้นสบายใจได้
มันไม่ร่วงมาบนถนนแน่นอน คือถ้าวางบนเสาเดี่ยวแบบนั้น
เราเคยเห็นนะแต่พอมันวางบนเสา

เพราะว่าตอนแรกเนี่ย หลายคนเห็นแล้วก็บอกว่าเฮ้ย
ถ้าดูภาพนี้จะรู้เลยเดี๋ยวมันจะเชื่อม

มันมีรูอยู่แล้วเขาก็เอาสายสลิงร้อยเอาไว้เรียบร้อยแล้ว

แหมแต่มันน่าหวัดเสียวนะกลัวมันจะตกหรือไม่ตกนะ